เมื่อกี้สัมภาษณ์นนกุลแล้วก็สัมภาษณ์พี่แอฟต่อ
เรามีเวลาประจวบเหมาะได้เจอกับแม่แอฟ

เขาอาสาไปล้วงลึกเรื่องหัวใจของแม่แอฟ

มีคนดีของใจมาคอยดูแลให้ไม่เหงาแล้วนะคะ
ถึงตอนนี้แม่แอฟจะยังอุบไม่ยอมบอกว่าคนคนนั้นเป็นใคร
แต่ความพยายามของผู้สื่อข่าวของเราไม่ลดละ
สเปคแบบไหนที่แม่เนี่ยยอมเปิดใจให้เขาเข้ามาดูแลหัวใจ

คนก็จะแบบถามเราเรื่องความรักเยอะเลยเนาะพี่แอฟ

พี่แอฟแบบว่ายอมเปิดใจ

ไปตอบตาม แน่นอนค่ะ

ใช่ค่ะใช่ นี่เธอ แม่แอฟตอบคล้ายกับน้องปีใหม่
น้องปีใหม่บอกว่ามันจะมีอยู่คนนึง ที่เขาใจดีมากๆ แล้วเขาตอบกับพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราว่ายังไงแม่แอฟเมื่อกี้ต้องเป็นคน ดีจิตี ใจดีตรงกัน เป๊ะเลย แล้วนนกุลอะเข้าเขาไหมเชอรี่ว่า เอ อ ค่ะ เออ ใจด อ๋ อ ก็เข้าเขาอยู่ดิฉันว่าคราว หน้าคนต่อไปที่ถูกไมค์จ่อสัมภาษณ์น้องปีใหม่ ค่ะอืมใครคะ